อุทิศให้กับเจ้ากรรมในเวรแล้วก็คุณแตงโมนิดาด้วยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศสดเลยจากคุณแจ๊กกะลีนค่ะ
พิธีปงผมของนักแสดงหนุ่มอาตอมสัมพันธภาพ
ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็มีศิลปินดาราเนี่ยค่ะทยอยมาร่วมพิธีกันมากมายกันเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้รับการอนุญาตจากครอบครัวของคุณอาตอมค่ะ
ได้ให้เข้ามาเก็บภาพที่วัดทองเนียมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งคุณอาตอมก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราก่อนเข้าพิธีปงผมนะคะว่า
การบวชครั้งนี้เป็นความตั้งใจในการบวชตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยอยากจะบวชเพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตนเอง
หลังจากที่เคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำจนเกือบเสียชีวิตเมื่อเจ็ดเดือนก่อน
ซึ่งในตอนนั้นนะคะก็ยังได้ปรึกษากับแตงโมในฐานะเพื่อนสนิทนะคะ
แล้วแตงโมยังบอกด้วยว่าจะอาสามาถือร่มให้ในงานบวชด้วย
แต่พอเกิดเรื่องร้ายขึ้นนะคะเพื่อนรักเสียชีวิต
อาตอมจึงขออุทิศกุศลครั้งนี้ให้กับแตงโมด้วยนะคะ
โดยตั้งใจว่านะคะจะมีการสวดมนต์แผ่เมตตาให้ทุกวันนะคะ
จากเดิมที่จะบวชสิบห้าวันนะคะก็ขอเพิ่มเป็นหนึ่งเดือนค่ะ
สาเหตุที่คุณอาตอมเลือกวัดนี้นะคะเพราะว่าเป็นวัดป่า
สงบแล้วก็เคร่งคัดมากมีข้อห้ามพระสงฆ์ห้ามรับกิจนิมนต์

ส่วนฉายาทางธรรมของอาตอมก็คือ
สมะบันโทแปลว่าผู้รอบรู้
ของเรานะคะว่าการบวชครั้งนี้ตนตั้งใจมานานแล้วนะคะ
แต่อาจจะประจวบเหมาะกับที่มีการบวชของโยคีทั้งสอง
ซึ่งเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะโดยยืนยันนะคะว่าตนเองไม่ได้บวชเพื่อเกาะกระแสหรือว่าหิวแสงแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความของเพื่อนรักนะคะแตงโมนิดานั้นนะคะ
เพราะว่าก็ยังเครื่องแคลงใจในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจในหลายด้านนะคะ
แล้วก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วจะหาความจริงให้เพื่อนรักของเธอให้ได้นั่นเองค่ะ
ผมจะบวชให้กับเจ้ากรรมในเวรที่ผมประสบอุบัติเหตุ
ซึ่งถ้าแตงโมไม่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะมาถือร่มให้นะครับ
ถือร่มให้ในในวันพรุ่งนี้นะครับ

แล้วก็เป็นความตั้งใจของเราไม่ได้จะไปโหวตซ้ำกับใครนะครับ
ใครที่ตั้งใจจะทำบุญกุศลให้กับเพื่อนเรา
เราก็อนุโมทนาบุญด้วย
สำหรับพิธีปรงผมนะคะก็จะมีจนถึงในช่วงห้าโมงเย็นของวันนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะคุณอาตอมก็ซึ่งเป็นนาคแล้วนะคะ
ก็จะไปอยู่ในกรดนะคะซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดนั่นเองค่ะ
โดยพรุ่งนี้เช้านะคะตามกำหนดการก็หกโมงเช้าค่ะ
ก็จะมีการแห่นาคนะคะเข้าโบสถ์ค่ะ
แล้วก็จะมีวิธีการบวชแบบเรียบง่ายที่วัดทองเนียมแห่งนี้ละค่ะ ก็คุณผู้ชมสามารถร่วมอนุโมทนาบุญกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราผ่านหน้าจอได้นะคะ โดยพรุ่งนี้นะคะก็
พิธีกันมากมายอย่างเช่นน้องขวัญอุสามณีก็จะมาด้วยค่ะ